ทีนี้มาดูที่นครพนมค่ะมีคดีฆาตกรรมที่โหดเยี่ยมมากนะคะ
แต่ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมว่าคือต้องอธิบายสภาพศพที่เจอคือโหดจริง
ที่ต้องอธิบายเพราะว่าสภาพศพที่เจอล่าสุดเมื่อวานนี้
มันเหมือนกับศพที่เจอก่อนหน้านี้ คือลักษณะคล้ายกันครับ
คาดว่าถูกฆ่ามาจากที่เดียวกันสภาพศพที่เจอนะคุณผู้ชมคือโหดมากอะ
ถูกล็อกกุญแจมือมัดเอาไว้นะขาถูกมัดด้วยเทปกาว
ท้องถูกผ่าออกแล้วก็ยัดเสาปูนไปในท้องเนี่ย คืออันนี้อันนี้โหดสุดแล้วฮะ
แล้วก็ศพถูกใส่มาในกระสอบแบบนี้ค่ะลอยน้ำมาเป็นการฆ่าถ่วงน้ำ
แล้วก็เสาปูนที่ยัดไปในท้องเนี่ยเหมือนกับว่าถ่วงถ่วงน้ำหนักให้จมอยู่ใต้น้ำเนี่ยค่ะ
ศพนี้คุณผู้ชมเจอสิบโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะคะ
ริมแม่น้ำโขงบริเวณตลิ่งบ้านสำรานเหนือตำบลอาจสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
ศพถูกใส่ไว้ในกระสอบป่านสีน้ำตาล มัดด้วยลวด แล้วก็เอาเชือกมามัดด้วย
กลิ่นเนี่ยโอ้โหเหม็นไปทั่วบริเวณเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยอาสาสว่างนาวาธาตุพนมกู้ขึ้นมาจากน้ำนะคะ
พอเปิดกระสอบเป็นศพผู้ชายสภาพคือเน่าอืดแล้ว
ผู้ชายคนนี้ลักษณะผิวขาวรูปร่างทวมสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
เขาโครงหน้านี่ดูไม่ออกเลยนะคะเพราะว่าศพเน่า
ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวันแล้วก็ทั่วร่างกายมีหนอนชอนชัยแล้วอะค่ะ
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าน่าจะถูกฆ่าจากที่อื่น
เพราะว่าสภาพศพมีร่องรอยการฆาตกรรมแบบโหดมากนะคะ
เราขอจำลองเป็นภาพกราฟิกนะคะคุณผู้ชม
คือจำหน้าไม่ได้เพราะว่าสภาพศพค่อนข้างเน่า
สภาพศพอยู่ในท่านั่งคุกเข่า
ขาทั้งสองข้างมีเทปกาวพันขารวมกันไว้
ที่ท้องมีรอยแหวกคาดว่าถูกของมีคมกรีดออกรอยเนี่ยเริ่มจากใต้ราวนมลงมาช่องท้องถูกแหวกออกเป็นช่องกว้างขนาดใหญ่
แล้วก็มีเสาปูนนะคะ ยาวประมาณเมตรหนึ่ง ยัดอยู่ในช่องท้อง
ส่วนปลายของเสาปูนยื่นออกมาด้านหน้าลำตัวแล้วก็มีเชือกมัดเสาปูนยึดติดไว้กับลำตัว
คาดว่าเสาปูนที่มายัดในท้องเอาไว้เนี่ย ถ่วงน้ำคือให้มันน้ำหนักเยอะ ถ่วงลงไป อืม โอ้โฮครับ
ศพถูกใส่กระสอบป่านนะคะมัดห่อหุ้มด้วยเชือกแล้วก็ลวดแบบมัดแน่นหนาเลยค่ะคุณผู้ชม
จากการตรวจสอบที่ศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะไม่มีเอกสารหลักฐานอะไรที่จะบอกได้ว่าเป็นใคร
ตำรวจสพเมืองนครพนมกำลังเร่งสืบสวนหาที่มาของการเสียชีวิต
นำศพส่งตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
จากการตรวจสอบข้อมูลบุคคลศูนย์หายยังไม่มีการแจ้งหายในพื้นที่
จนถึงตอนนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่มีเบาะแสเพิ่มเลยค่ะ ว่าผู้ชายคนนี้คนเสียชีวิตคนนี้คือใคร
เจ้าหน้าที่ก็เลยฝากทางสื่อมวลชนเนี่ยนะคะว่าถ้าใครมีเบาะแสหรือสงสัยว่าเป็นญาติหายตัวไปก็ติดต่อสอบถามได้
หรือว่าไปให้เบาะแสได้ที่สพเมืองนครพนมค่ะ
และอย่างที่คุณเขมสอนบอกไปว่านี่ไม่ใช่ศพแรกที่เจอ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะยี่สิบเจ็ดธันวาคม มีรายงานว่าไปพบศพชายนิรนามในสภาพลอยอืด
แล้วสภาพศพถูกฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยมลักษณะเดียวกันกับศพนี้เลย
ค่ะ นะครับนะฮะรายแรกเนี่ยถูกพบริมแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมก็พื้นที่จังหวัดเดียวกัน
ศพที่พบเนี่ยเป็นชายสวมเสื้อยืดสีดำถูกยัดใส่กระสอบป่าน
มือถูกล็อกด้วยกุญแจมือไว้ข้างหน้า
ลักษณะศพอยู่ในท่าทางของการนั่งแบบคุกเข่า

แล้วก็ถูกเสียบด้วยเสาปูน
ลักษณะแบบเดียวกันกับที่พบที่อำเภอเมืองเลยครับ
ซึ่งระยะเวลาที่พบห่างกันสักสองวันได้

สำหรับรายแรกเนี่ยตำรวจสพธาตุพนมเก็บหลักฐาน
แล้วก็นำชิ้นส่วนศพไปส่งตรวจชนสูตร
ส่วนศพที่นำไปฝากไว้ที่มูลนิธิทงแดงที่มุกดาหาร
ก็ต้องรอผลการตรวจชนสูตรก่อน
ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าศพแรกนี่เป็นใครด้วย

ผู้ตายทั้งสองคนน่าจะถูกสังหารจากที่เดียวกัน

เรื่องของการมัดการห่อการถ่วงน้ำเนี่ย

ซึ่งลักษณะของการถูกฆาตกรรมเนี่ย
ศพถูกผ่าท้องยัดเสาปูน

คือในโลกออนไลน์เขาสันนิษฐานว่า
อาจจะเป็นศพของกลุ่มแกนนำเคลื่อนไหวทางการเมือง

แต่ยังไม่รู้นะคะว่าศพผู้เสียชีวิตเป็นใครนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนรวบรวมหลักฐานของทางตำรวจอยู่ค่ะ
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือเปล่านะคะ
นะฮะจะเป็นการฆาตกรรมที่โอ้โหแบบอุกอาจมากอะฮะ